สาวโสดคนนี้กันบ้างดีกว่านะจ๊ะสำหรับน้องแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
หลังจากที่เลิกรากันไปกับหน่องธนาบอกเลยว่าตอนนี้สเตตัสยังโสดโสดอยู่ที่นี่
อ่าตอนนี้ยังโสดสนิทเหมือนเดิมค่ะพี่ค่ะแพรวาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะ
ทุ่มเทให้กับการซ้อมละครเวทีเรื่องแรกในชีวิตตอนนี้นางไปเล่นละครเวทีแล้วนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
และที่สำคัญเล่นกับคริสพีรวัตรและกัณพัฒน์ด้วย
บอกว่ามันยากมากแล้วมันยุ่งจนไม่มีเวลาได้ไปดูคอนเทนต์ของอดีตคนรัก
อย่างหน่องธนากับโฟสกลรัฐเลยคือคู่นี้ก็เมื่อวานอ่านข่าวว่าเขาจิ้นกันอยู่
แฟนก็เชียร์กันอยู่ ใช่แพรวาบอกว่าเพื่อนนะก็มีแนะนำหนุ่มๆให้
แต่ว่ายังไม่เซเยสดีกว่าอยากจะขอโสดแบบนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าทะเลาะกับแอรินและฝนสนันทชัดถึงขั้นที่ชี้หน้าด่ากันกลางร้านเลยนะคุณผู้ชม
เห็นมีคลิปไวรัลออกมานะ ใช่อันนี้เขาบอกว่าเป็นคอนเทนต์ในรายการ ยูทูบ
วางแผนกับผู้จัดการหลอกพี่แอรินไปกินอาหารระดับมิชลิน
แต่พอนั่งโต๊ะปุ๊บ คุณดูแอลินแต่งตัวมาโอ้โหหรูหราไฮโซ
ไหมล่ะ กินแกงปักใต้ เจอแบบนี้พี่แอริน กินอะไรอะ
วีนแตกแหลกแหกกลางโต๊ะอาหารไปเลยจ้าเอาไปฟังเสียงน้องแพรวากันหน่อยค่ะ
คำแรกที่เปิดมาร้านปุ๊บ ไม่ต้องมายิ้มเจียดเจี้ยนเลย
แล้วพวกหนูในใจคือเจียนเจี้ยนอะไรเอ่ย เขาโมโหหิว
คือสองคนนี้เป็นคนที่โมโหหิวแล้วแล้วพอเขารู้ว่าเฮ้ยเราจะพาไปกินมิชลิน
เขาก็อดข้าวกันเลยสองคนเคลียร์แล้วเรียบร้อยค่ะก็เคลียร์ในนั้นเลยว่า
เนี่ยเดี๋ยวจะมีแมทล้างตาให้เดี๋ยวพาไปกิน chef's table ของจริง
เออแต่จริงจะบอกว่าอาหารใต้ก็แซ่บ ก็แซ่บแต่ด้วยความอะไรตั้งใจมาแล้วไง
ชุดเขาไง ไม่ใช่ว่าคุณแอลินกินไม่ได้
คุณแอลินกินได้แต่ว่าฉันเนี่ยตั้งใจใส่ชุดมาขนาดนี้

ราตรีมาซะนะเอ็นดูนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะคะ